สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้

เริ่มต้นค่ำคืนนี้กับภาพทิวเขาอันเขียวชะงุ่ม
ปกคลุมด้วยหมอกบางนะครับ
ที่ใครไปเยือนในช่วงสุดสัปดาห์นี้

ยังได้สัมผัสอากาศเย็นแบบเต็มรูปแบบเลยทีเดียว
แต่ที่สำคัญครับในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
หลายจุดหลายพื้นที่ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา

นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะครับ

ก็จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศเกิดขึ้น
โดยปัจจัยหลักที่ส่งผลต่อลักษณะอากาศเมืองไทยของเราก็คือ

เมื่อใดก็ตามที่มรสุมดังกล่าวนั้นมีความแรง
ก็จะทำให้บริเวณทางตอนบนได้สัมผัสอากาศหนาวเย็น

รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ก็จะต้องเจอฝนตกหนักครับ

คาดการณ์ว่ามรสุมฤดูหนาวนั้นจะค่อยอ่อนกำลังลงอย่างต่อเนื่อง

รสุมดังกล่าวนั้นก็ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญ
ที่จะทำให้ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ยังคงมีฝนตกอยู่นะครับ
ใครที่อยู่ตามจุดที่มีสีเขียวปรากฏอยู่ในหน้าจอณขณะนี้
นั่นก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามัน
ตั้งแต่ตอนกลางไปจนถึงตอนล่างต้องระวังหน่อยนะครับ
เพราะว่าบริเวณดังกล่าวนั้นวันสองวันนี้

ดังนั้นใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งก็ดูฟ้าดูฝน

ส่วนคลื่นลมในบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามัน
รวมไปถึงอ่าวไทยก็มีความแตกต่างกันนะครับ
อันดามันนั้นคลื่นส่วนใหญ่ค่อนข้างสงบนะครับ

บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร
ดังนั้นชาวเรือที่จะออกเดินเรือต้องเพิ่มความระมัดระวังอีกหนึ่งวันครับ
เรือเล็กถ้าหากไม่จำเป็นก็ไม่ควรออกนะครับ
นี่คือสถานการณ์ฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ครับ
ทีนี้มาดูบริเวณทางตอนบนกันบ้าง

แน่นอนสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไป
ก็คืออุณหภูมินั้นจะค่อยสูงขึ้นนะครับ
โดยคาดการณ์ว่าตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ไป
จนถึงวันที่ ยี่สิบสาม นี้เนี่ยนะครับอุณหภูมิบริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลางจะสูงขึ้นประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียสแน่นอนครับนอกจากอุณหภูมิจะสูงขึ้นแล้วสิ่งที่
ตามมาก็คือเรื่องของหมอกนั่นเองครับดังนั้นใครที่จะเดินทางสัญจรตามจุดต่าง
โดยเฉพาะบริเวณที่เป็นภูเขาบริเวณที่มีต้นไม้เยอะต้องระวังหน่อยนะครับ
เพราะว่าหลังจากนี้วันถึงสองวันจะเกิดหมอกหนาเกิดขึ้น
ดังนั้นการใช้รถใช้ถนนต้องปฏิบัติดังนี้นะครับ
วันนี้เรามีวิธีที่จะเพิ่มความปลอดภัยในการขับรถสัญจร

แต่ก่อนอื่นต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับว่าหมอกนั้นเนี่ยนะครับเกิดจากการที่มวลอากาศเย็นถอยร่นออกไปนะครับ
สิ่งที่เข้ามาแทนที่ก็คือความชื้นนั่นเองซึ่งเป็นวัตถุดิบสำคัญที่ทำให้เกิดหมอกเกิดขึ้น
ดังนั้นถ้าหากขับรถผ่านบริเวณที่มีหมอกเนี่ยนะครับสิ่งที่ต้องทำก็คืออย่าลืมเปิดไฟหน้ารถนะครับ
ที่สำคัญอย่าลืมเปิดไฟตัดหมอกไม่ขับรถเร็วนะครับเว้นระยะห่างจากรถคันหน้าให้มากกว่าปกติ
ไม่เปลี่ยนช่องทางกระทันหันรวมถึงไม่ควรที่จะหยุดรถหรือว่าจอดรถริมข้างทางนะครับ
หากมีหมอกหนาปกคลุมหนาแน่นจริงอย่าฝืนขับต่อครับ
จอดรถในที่ปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นสถานีบริการน้ำมันรวมไปถึงจุดพักริมทาง
เท่านี้ก็จะสามารถลดอันตรายที่จะเกิดจากหมอกที่จะลงจัดในระยะวันสองวันนี้ได้นะครับ
และนี่คือสิ่งที่เรามาย้ำเตือนในช่วงที่มีสภาพอากาศเปลี่ยนแปลง
นอกจากจะต้องระมัดระวังการใช้ชีวิตแล้วเรื่องของสุขภาพร่างกายก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเช่นเดียวกันนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยในค่ำคืนนี้ครับ ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ